ส่วนบรรยากาศที่ต่างประเทศนะคะ ทั้งภาครัฐเอกชนแล้วก็คนไทยที่อยู่ในต่างแดนค่ะ
ได้ร่วมกันจัดพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยในกรุงไทเปของไต้หวันได้จัดพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ชั้นดาดฟ้าของสำนักงาน
พิธีในครั้งนี้ค่ะนำโดยนายพิรุณลายสมิทผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานการค้า ทีมประเทศไทย ข้าราชการ เจ้าหน้าที่สำนักงานไทย
ผู้แทนจากสมาคมคนไทยในไต้หวัน ตลอดจนคนไทยกว่า ห้าร้อย คน
ได้ร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วย โดยได้มีการกล่าวแสดงความอาลัยและร่วมการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพรียงกัน
ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้า นาที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระองค์ทรงพัฒนาประเทศไทยในทุกๆด้าน
ด้วยพระราชวิริยอุตสาหะ
อย่างไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยมาตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการเสด็จขึ้นครองราชย์
ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลีย
พร้อมด้วยทีมประเทศไทยและชาวไทยในกรุงแคนเบอร์รา
ได้ร่วมกันจัดพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ศาลาไทยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงแคนเบอร์รา
โดยภายในงานค่ะได้จัดนิทรรศการฉายวิดิทัศน์พระราชประวัติพระราชกรณียกิจ
เลงดนตรีขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
และยืนสงบนิ่งเป็นเวลาสามนาทีก่อนจะร่วมการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

โดยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงแคนเบอร์รา
กล่าวแสดงความอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ว่าเชื่อว่าหลายคนคงอยากเดินทางกลับประเทศไทย
ไปกราบศักระพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าสักครั้งหนึ่ง
แต่ด้วยภาระหน้าที่ข้อจำกัดต่างๆทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับไปได้
ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีแห่งการเสด็จขึ้นครองสิริรา
พระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายทรงงานอย่างหนัก และเสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังพื้นที่ถิ่นธุรกันดารจนทุกวันนี้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำ
รวมกว่า สี่พัน โครงการ

บำรุงสุขให้แก่ประสบกรณิกรชาวไทย